ไปต่อกันเลยอีกหนึ่งที่นะคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะพาไปไหว้ต้นตะเคียนแต่ตะเคียนต้นนี้มีความเฮียนมาก
มีเรื่องเล่าด้วยคุณผู้ชมค่ะแล้วทำไมถึงใจกล้าที่จะไปไหว้
ขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ที่เป็นต้นตะเคียนและมีความเฮียนขนาดนี้ไปฟังกันจ้า
นี่คือตะเคียนทองหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าตะเคียนเจ้าแม่วังจำปาเฮียนนะคะ
ตั้งอยู่ที่บริเวณศาลตะเคียนตำบลออนใต้อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
ตลอดทั้งวันคุณผู้ชมเห็นนะจะมีชาวบ้านเนี่ยแวะเวียนกันมาที่นี่นะคะ
มากราบไหว้ต้นตะเคียนทองไม่ขาดสายเลย
เขาทราบข่าวกันว่าตะเคียนเจ้าแม่วังจปาเฮียนเนี่ยนะ
ได้ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านติดกันมาหลายงวด
ซึ่งงานนี้ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้มากันมือเปล่า

เพราะเขามาพร้อมกับแป้ง
โหโถเอ๋ยก็ต้องมากับแป้งดิขาวโพลนขนาดนี้
ใช่ค่ะเขามาพร้อมกับแป้งกระป๋องใหญ่เลย
เอามาถูที่บริเวณต้นเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะหาเลขเด็ด

คุณสมพรปาลีชาวบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะ

มักจะเห็นเลขเนี่ยปรากฏออกมาจากต้นตะเคียนต้นนี้ประจำเลย

เขาบอกว่าอย่างงวดที่แล้วเนี่ย

เขาถูกรางวัลตามนั้นเลย
ตรงจะเป๊ะอะ
แถมที่ผ่านมามีคนเคยมาขอเลขพร้อมกับตัวเอง
แล้วก็เห็นเหมือนกัน สองตัวชัดเจนเลย หลังจากนั้นเนี่ยพอเห็นปั๊บเขาก็พูดขึ้นมาเลยนะว่า ทำไมให้แค่สองตัว เอาต่อ รองจากเจ้าแม่ อืมอืมว่า ฮะ พูดพูดบอกว่าเอ้ย
เจ้าแม่แบบนี้เหรอ หลังจากพูดจบเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คุณพี่สมพรเขาบอกว่าตัวเลขที่ตอนแรกเราเห็นพร้อมกันอะ ไงอะ
แล้วเจ้าแม่พิโรธแล้ว เออสมพรคุณสมพรบอกว่าอุ้ยตกตะลึงมากเลยนะคะแล้วก็พูดขึ้นมาเอ้าหายไปได้ยังไง
หลังจากนั้นคุณรู้ไหมเลขสองตัวนี้หายไปแล้วไปอยู่ตรงไหน
ไปอยู่อีกด้านหนึ่งของตะเคียน

นั่นน่ะสิพบกับตัวเลขมาโผล่อยู่อีกด้านหนึ่งแบบชัดเจนเลยอะ
งานนี้แหละค่ะชาวบ้านฮือฮากันไปใหญ่แล้วก็เชื่อกันว่าที่เลขหายไป
เพราะว่าท่านคงจะไม่พอใจที่มีคนไปพูดแบบนั้น
บอกว่าทำไมให้แค่สองตัวตัวเลขก็เลยหายวับไปกับตานั่นเอง
หลังจากนั้นชาวบ้านเขาก็เลยล่ำลือกันเรื่องของความเฮียนความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมเราต้องย้ำคุณผู้ชมตรงนี้ว่า
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเป็นเรื่องความเชื่อของชาวบ้านเขานะคะ
ดูกันแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเยอะด้วย
กระป๋องแป้งใหญ่มากคุณเห็นไหม
แล้วก็ดูสิเขาทาแป้งจนแบบอุ้ยขาวโพลน โคนต้นนี่ขาวโพลนเลยนะคะ
ผ้ามาเกินสามสีแล้วนะคะตอนนี้มันน่าจะมาสามสิบหกสี
การด้วย ต้นไม้อะเราจะเห็นอะไรได้อะคุณต้องจินตนาการ น้องใบตองเคยลงพื้นที่
มันมีลายคดเคี้ยวแบบไหนอะไรยังไงมันเป็น
ความเชื่อ แต่ให้มองเป็นศาสตร์และศิลป์ให้มันมองเป็นศิลปะ มันเป็นความเชื่อนะ

คนไทยเราอยู่กับความเชื่อมาอย่างยาวนาน
แต่เราก็ไม่ได้มามอมเมาให้คุณผู้ชมต้องมางมงาย
แบบนี้เล่าสู่กันฟังเฉย